สวัสดีครับเรื่องราวของสนามนะครับในช่วงสายวันนี้เราไปติดตามเรื่องราวของอดิศักดิ์ไกรษรนะครับเมื่อวานเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตส่วนตัวนะครับที่ก่อนหน้านี้เขาบอกไว้ว่าไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อใดมาก่อนแล้วก็จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายกับสื่อของสโมสรนะครับว่าเขานั้นไม่สบายใจในเรื่องของครอบครัวแล้วก็อยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ อยากให้มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาด้วย
สื่อมวลชนหลายแขนงที่มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเขาที่มีปัญหากับครอบครัวนะครับซึ่งเขาบอกว่า เมื่อวานเป็นครั้งแรกที่เขาพูดถึงเรื่องของครอบครัวนะครับกับสื่อมวลชนและจะเป็นครั้งสุดท้ายก็คือการให้สัมภาษณ์กับสื่อของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดหลังจากการฝึกซ้อมเสร็จ เจ้าตัวบอกว่าแค่
ความรู้สึกของฝ่ายหญิงแล้วก็ครอบครัวของฝ่ายหญิงเป็นอย่างมากแล้วก็ ครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็ไม่สบายใจแล้วก็ได้รับความเสียหายกับเรื่องนี้อยากให้เป็นเรื่องของคนสองคนรวมทั้งขอโทษที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและอาจทำให้แฟนๆหลายคนนั้นผิดหวังในตัวเขาครับ คือจริงๆแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องมาอะไรเงี้ยผมก็ ไม่เคยให้ให้ข่าว
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆแม้แต่สื่อเดียวเลยข้อมูลที่สื่อเอาไปลงนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคือเอามาได้ยังไงคือไปใส่สีตีไข่อะไรยังไงผมคือผมไม่รู้เพราะนี่คือการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของผมผมก็อยากให้ให้ข่าวเนี่ยพอได้แล้วอะไรเงี้ยเลิกเสนอข่าวที่มันที่มันไม่ได้เกิดจากการให้สัมภาษณ์ของผม ผมเคารพภรรยาผม
เพราะเขาเป็นแม่ของลูกของผม คือทุกอย่างที่ออกไปคือผมบังคับใครคิด บังคับใคร ทำอะไรไม่ได้
ทั้งที่เกมเพิ่งผ่านไปเพียงแค่เจ็ดนัดเท่านั้น
โดยจะเป็นรังสรรวิวัชชัยโชคนะครับ
อดีตนักเตะทีมชาติไทยที่ขึ้นมารับตำแหน่งแทนชั่วคราวนะครับ
มีรายงานว่าแหล่งข่าวนะครับ
แต่เจ้าตัวขอลากลับบ้านไปดูแลคุณแม่ที่ป่วยหนักเท่านั้น
ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งเมษายนนี้
ส่วนโปรแกรมโตโยต้าไทยลีกนัดที่ แปด วันนี้นะครับ
ติดตามกันได้ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

และสองทุ่มชัยนาธนะครับจะพบกับนครราชศรีมาครับ
ส่วนทีมบอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางถึงจอแดน
เพื่อทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย

ท่ามกลางอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสแล้วก็มีลมแรง
การซ้อมก็มีการยืดผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ต่อด้วยการวิ่งอบอุ่นร่างกายแล้วก็แบ่งทีมเป็นสองฝั่ง
ฝึกซ้อมแท็กติกการเล่นเกมลุกแล้วก็รับ

ตัวเต็งซึ่งจะเป็นแชมป์กลุ่มในกลุ่มที่ไทยอยู่นะครับ
วันที่หกเมษายนนี้ซึ่งรายการนี้จะเอาห้าทีม
ผ่านไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
ถ้าเกิดเราเข้าหนึ่งในสองนะครับอันดับหนึ่งกับสองของกลุ่ม
จะไปเล่นบอลโลกโดยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าที่สาม
ไปเล่นในรอบสุดท้ายได้ก็หวังว่าไทยนั้นจะเป็นหนึ่งในสองทีม
เพื่อเข้ารอบสุดท้ายเป็นสมัยที่สองแบบไม่ต้องเหนื่อยนะครับ